นักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าตอนนี้เขาซุ่มทำงานเพลง
ร่วมกับแดนมังกรถือว่าเป็นการโกอินเตอร์ของเขาเลยก็ว่าได้
แพลนนี้เนี่ยใช้เวลาร่วมปีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยเร็วนี้ค่ะเจ้าตัวจะต้องบินไปโปรโมทซิงเกิ้ลแรก
เตรียมจะปล่อยออกมาให้ชาวจีนได้ฟังกัน
ซึ่งเป็นซิงเกิ้ลสักวันคงได้เจอ
จริงแล้วแฟนชาวไทยได้ฟังกันไปแล้วนะคะในเวอร์ชั่นภาษาไทย
แต่ว่าเขาเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีน
แล้วก็ได้นักร้องหนุ่มสุดฮอตจากเมืองจีนมาร่วมฟิเจอร์ริ่งด้วย
งานนี้หนุ่มโตบอกเลยว่าพร้อมสุดค่ะ
เดือนกรกฎาคมนี้ครับผมกลางเดือนครับผม
ผมจะผมต้องบินไปที่จีนด้วยเพราะว่าจะปล่อยซิงเกิลแรกที่จีนครับผม
ชื่อชื่อภาษาจีนชื่อว่าเติงเติงอ้ายครับ
มันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราเข้าไปสู่ในดินแดนที่เราไม่คุ้นเคย
แต่ทุกครั้งที่ไปเนี่ยมันรู้สึกดีเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้เป็นศิลปินใหม่อีกครั้งหนึ่ง

ว่าครั้งนี้เราได้ไปในฐานะศิลปินคนไทย
ศิลปินจากค่ายไทยไปครับผม
เราก็รู้สึกว่ารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีครับ จ้า
แล้วเรื่องข่าวดีกับสาวไบร์ทจะมีโอกาสคืบหน้าหรือเปล่า

หายห่วงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีแพลนเอาไว้ในใจแล้ว
แต่ตอนนี้ขอทำงานตามความตั้งใจให้ดีที่สุดก่อนค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ทำงานหนักทั้งคู่ครับ
ตัวผมเองก็ ผมหายไปนานหลายปีครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมาเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องอนาคตที่แบบ
เป็นเป็นเรื่องที่ผมก็มีในใจไว้แล้วครับผมใน
ถึงเวลาเดี๋ยวผมบอกครับผมการทำงานมันก็เป็นเรื่องของการทำงานอะ
แต่เรื่องชีวิตส่วนตัวกับอนาคตที่เราวางไว้เราก็มีแพลนของเรา
ทั้งตัวผมเองทั้งไบร์ทเองเนี่ยเรากำลังทำงานอยู่ในจุดที่
จุดที่ เวทีใหญ่ที่สุดในอาชีพของเราครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราขอให้เวลาทำตรงนี้เยอะๆเดี๋ยวถึงเวลามันถึงเองแล้วรับรอง